ตามล่ากันก่อนฮะเรือนจำที่จังหวัดสุพรรณบุรีต้องตามล่าห้านักโทษแหกคุกฮะ
ตามจับได้สองแล้วต้องตามล่าอีกสองฮะ
ได้อีกหนึ่งฮะรวมทั้งหมดตามจับได้สามจากห้านะครับเหตุการณ์ดังกล่าวนี้นะครับค่ะ
เกิดตอนห้าทุ่มห้านักโทษเรือนจำสุพรรณบุรีพากันหลบหนี
ข่าวสวยมากสวยคืออะไรเขากำลังล็อกดาวน์กันอยู่ไงตอนนั้นน่ะหลบหนีออกมารถสายตรวจผ่านมาพอดีฮะ
พอเห็นรถสายตรวจไฟแว๊บวงแตกเลย

กระจายตำรวจบอกอ้าวพิรุษชัดเจนตามไล่ล่าตามจับมาได้
รายนะฮะสามรายก็คืออนุวัฒน์อนุศรีอายุ ยี่สิบห้า ปี
โดนจับคดีรักทรัพย์ปริญญามูลสิงห์อายุสามสิบปีคดียาเสพติด
และคนสุดท้ายที่โดนจับจิระโชธฉิมเพชรอายุสิบเก้าปีคดีลักทรัพย์
อีกสองเป็นใครอีกสองเป็นนักโทษคดียาเสพติด
ก็คือสาคอนเหมือนทิพย์อายุ สามสิบเก้า ปีกับอาทิตย์กลิ่นขจรอายุ ยี่สิบสี่ ปี
หนีได้ไงหนีได้ยังไง

หนีออกมาได้ไงเรื่องของเรื่องคือจำคลัสเตอร์เรือนจำได้
ดังนั้นในเรือนจำทุกแห่งของประเทศไทย
ต้องมีการสลับสับเปลี่ยนเอานักโทษ

ดังนั้นที่อยู่จะเป็นโซนไหนก็ตามทีจะเป็นหนึ่ง สอง สามต้องเอามา
ทยอยเอาออกมาเพื่อเข้าไปสู่การคัดกรอง

เอาออกมาจุดที่ใช้ชื่อว่าเป็นของนักโทษชั้นดี
พอนักโทษชั้นดีประตูเนี่ยถนนอยู่ตรงนั้นแล้ว

คนร้ายทั้งห้าเหมือนทำกรรมร่วมกันมา

เอ๊ะเออเออเอาเออเออเออ

ไปกันหมดเลยฮะออกทางประตูไม่ได้เพราะประตูล็อก

ปีนหนีทางฝ้าแล้วออกมาแบบงูเหลือม

สุดท้ายโดนตามจับตัวได้นะครับ
หนีห้าโดนจับได้แล้วสามเหลืออีกสองตอนนี้
กำลังถูกไล่ล่ากดดันอย่างหนักปิดเมืองล่าสุพรรณบุรีครับ

ต้องตรวจสอบกันต่อแล้วก็อีกสองคนต้องตามมาให้ได้นะคะ